จัดการดูแลในส่วน member ของเขาได้ ถ้าอยู่ใต้
อิฟมาหรือแต่เข้ามวยคุณสั่งได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้สมาคมเขาอะครับ
ผมพูดตามความจริงว่าหลักการนี่เขาเป็นอย่างนั้น

ว่าเขาเขารู้ผมว่าผมเขาเป็นผมเป็นไง

พอพอได้โอกาสพอเห็นว่าผมไปเน้นก็เลย
เอาผมมาพูดพูดจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะต้องฟ้องด้วยซ้ำไป
เอาทั้งรูปทั้งชื่อซึ่งพลโทอัครชัยก็เช่นเดียวกัน

สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยตามประเด็นเรื่องของฟุตบอลนะครับ
มันมีเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ยังเป็นปัญหากับสโมสรสมาชิกหลายทีมนะครับ
เพราะว่ามีการลดจำนวนเงินที่จ่าย
แล้วเราก็พยายามหาความชัดเจนแล้วก็คุยกับทุกฝ่ายไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดือนเมษาเราตามกันต่อ

นั่นก็คือมวยเขมรนั่นแหละเอาเป็นว่า
ทำไมกีฬาประเภทนี้มันถึงมีดราม่าในช่วงหลัง
เพราะว่ามันถูกบรรจุในซีเกมกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
และเขาก็บอกว่ากุลคแมร์เนี่ยมันคือศิลปะการต่อสู้ของเขา
อันนั้นก็ไม่ว่ากันเพราะแต่ละประเทศก็มีศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง
แต่ปัญหาเนี่ยมันมาตกตรงที่ว่า ไปเอาตำราของมวยไทยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
ทางฝั่งของมวยไทยเนี่ยคือก็ไม่ได้ให้ใช้ชื่อมวยอยู่แล้ว
คุณคแมร์มีบางกระแสก็ไปบอกว่าอ้าวจะไม่ให้ใช้มวยได้ไง
ในเมื่อจริงแล้วเนี่ยกุลคแมนเนี่ยเกิดมาก่อนมวยไทย
ซึ่งเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราคงไม่ได้คุยกัน
เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วใครรู้จริงกันแน่
ใครเกิดทันในยุคไหนเราก็ยังไม่รู้กันเลย
แต่ที่มันดราม่าแล้วก็มีความต่อเนื่อง
ซึ่งข่าวกุลคแมร์ในช่วงนี้นะครับมันขายดีมาก
ทั้งทางฝั่งโซเชียลมีเดียของทางกัมพูชาหรือแม้แต่ของคนไทยเองเนี่ยนะครับ
โอ้โหเข้าไปไปวอลในโซเชียลมีเดียนั่นแหละนะครับ

หนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีชื่อของคนไทยบางคนอยู่ด้วยนะครับ
เนื่องจากว่า มันมีข่าวอยู่นะครับว่าทางกุลคแมนเนี่ยเคยจะแต่งตั้งคนไทยแล้วก็หลังจากนั้นมีการไปแฉอีกนะครับ
ว่ามีคนไทยสองคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้กุลคแมร์เนี่ยเกิดขึ้นและมีการแข่งขันมาได้ วันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งในสองคนจะมีโอกาสพูดคุยกับเรานะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
คงต้องถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ทำไมมันอีลุงตุงนังถึงขั้นโดนด่าในโซเชียลมีเดียว่า

เป็นขนาดนี้กันแล้วอ้าวเดี๋ยวเราจะคุยนะครับ
ต่อสายพูดคุยกับทางครูวูดดี้คุณชินวุฒิสิริสัมพันธ์นะครับ
ซึ่งก็มีตำแหน่งนะครับอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นนายกสมาคมครูมวยไทยแล้วก็เป็นประธานองค์กรมวยไทยโลกนะครับ
และเป็นผอค่ายมวยลูกทัพฟ้าด้วยนะครับ
คือตอนนี้สิ่งสำคัญที่ครูบอดี้ต้องชี้แจงกับเราก็คือว่า
ข่าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นมาก
เดี๋ยวผมจะถามไล่เรียงทีละประเด็นนะครับ
อ้าวเดี๋ยวโทรหา คุณครูวูดดี้กันดีกว่า
ประสบการณ์นี้ สี่สิบ ปีนะครับ เผยแพร่ศิลปะมวยไทยอยู่
ทั่วโลกในต่างประเทศด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครูวูดดี้นะครับ
ครับครับครับผมชินวุฒิศรี สุพรรณครับ คุณวิ่งครับครับครับ
ผมเจวรปัตรนะครับ จากเครดิมเส้นของไทยรัฐนะครับ
เอ่อเราคุยกันน่าจะต้องไล่เรียงตั้งแต่หัวข้อแรกอะนะครับ

ณวันนี้ครับที่เขาต้องแก้ไขข้อความว่าครูวูดดี้เนี่ย
อ่าไม่ได้เป็น ประธานของกุลคแมร์ประจำประเทศไทยเนี่ย

เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันมีข่าวว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาไปเชิญครูวูดดี้เนี่ย
ไปเป็นประธานของกุลคแมร์แล้วคนก็เข้าไปด่ากันหมดเลย
บอกว่าเฮ้ยทำไมถึงขั้นแบบขายชาติบ้างนู่นนั่นบ้าง
ทำไมถึงไปช่วยมวยของกัมพูชาตอนที่เราเป็นคนไทยครับ
เรื่องนี้มันเกิดยังไงครับที่มาที่ไป
ทางทางด้านคนขแมร์เนี่ยเขาได้แจ้งมาในซีเกมเขาเป็นเจ้าภาพซีเกม
ลาวเขมรเขามีมวยเขมรมวย มวย ใช่ครับเป็นของสุวรรณภูมิก็คือแลนด์ซีซีเกมนี่แหละในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็เขมรเนี่ยก็ขอตัวผมมา อ่าทุกที่เขามีมวยหมด ครับ

เขาก็เลยว่าจดหมายมาขอกลุ่มไออาเซียนก็บอกว่าเสนอ
ผมเนี่ยช่วยจัดการเรื่องมวยได้ ซึ่งเขาก็ดีใจอะ
ขออนุญาตให้ผมเนี่ยเข้าไปประชุมช่วยในการจัดการมวย
ผมก็ไปคุยไปแค่ประชุมว่าจะจัดการเรื่องมวยยังไง
ปรากฏว่าระหว่างที่ผมไปที่นั่นทางนี้ก็มีปัญหาว่า

ก็พยายามจะบอกว่ามวยไทยก็ไม่เคยใช้อยู่แล้ว
เขาก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องมวย

ซึ่งความจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศ

คือเราไม่สามารถพูดได้หรอครับว่าจริงแล้วเนี่ย
องค์กรที่รับรองพวกมวยไทยสมัครเล่น
คือเขาไม่ให้ใช้ถูกไหมเพราะว่าอันนี้คำว่ามวยไทยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ
ถ้าอยู่ใต้อิฟมาหรือใต้เข้ามวย คุณสั่งได้ไม่เป็นไร
ครับ แล้วถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้สมาคมเขาอะผมพูดตามความจริงว่า หลักการนี่เขาเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเราไปตั้งว่าเราเป็นคนคุมมวยเนี่ย คุณจะคุมไปทั้งประเทศ ทุกประเทศเลยเหรอ หมายความว่า ถ้าถ้ากุนขแมร์เนี่ยจะจัด ใช้คำว่ามวยอ่าทางอิฟมาไม่ให้ใช้คำว่ามวยไทยเนี่ยไม่ต้อง คุยแล้วเพราะ ใช่
เพราะมวยไทยเนี่ยคือไม่มีใครอยากใช้เพราะว่าพอคำว่ามวย
ไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นของประเทศไทยถูกไหมแต่
คราวเนี้ยพอคำว่ามวยเนี่ยถามว่าตามตามกฎแล้วเนี่ยอีฟมา
สามารถสั่งห้ามไม่ให้ใช้คำว่ามวยได้หรือเปล่าครับในมุมมอง
ของครูวูดดี้นะ ไม่ได้ครับเพราะว่ามวยเป็นคำคำสากลคำว่ามวย
ใครๆก็ใช้มวยได้ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ
คำว่ามวยเขาเป็นเจ้าของคำว่ามวยเขาต้องสั่งเขา
เป็นเจ้าของมวยของประเทศไทยด้วย ใช่ไหมครับ คือ ใน อืม
ต่างประเทศเนี่ยเขามีมวยไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่ใต้ของ
มาใครๆก็ใช้ได้มวยไทย ไม่ใช่เป็นเขาสั่งได้แต่ member ของเขา

ก็จะบังคับให้เราไปเข้าเข้าใต้ member เขา
วันนี้เนี่ยเท่าที่ครูบอดี้ได้ชี้แจงเนี่ยเท่าที่ผมฟังตามก็คือว่า
คือถ้าไม่ให้ใช้เนี่ยก็ต้องรับให้ได้ที่กัมพูชาเขาจะไปจัดในชื่อของเขาถูกไหมครับ

ถ้าเขาจะจัดจัดคำว่ามวยไม่ได้เขาก็ก็ไม่อยากจัด
ถ้าจัดแล้วต้องมานั่งปัญหากับกับองค์กรนี่ก็เรื่องของที่ไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาล
แล้วทางผมก็ไปนั่งฟังก็ ทางฝ่ายทนายความของเขาเนี่ย
เขาให้ความคิดบอกว่าถ้าเขาไม่ให้คุณจัดคุณจะไปทะเลาะกับเขาคุณก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาล
คุณก็จัดเรื่องที่ซีเกมคราวนี้ไม่ได้
ผมก็บอกว่าพอคนขแมรแล้วผมก็ผมก็ไม่ได้มีส่วนอะไรด้วยแล้ว

เนี่ยครูวูดดี้ยินดียินดีนะ

ก็ถอนตัวตั้งแต่วันนั้นถูกไหมเพราะว่าอันนี้คือ
งั้นแสดงว่ายืนยันนะตรงนี้ว่า
มวยเนี่ยพอเป็นกุลคแมร์เนี่ยครูวูดดี้คือถอยเลย
แล้วทำไมข่าวมันถึงเป็นแบบนี้แล้วนะวันนี้

ซึ่งก็ทำให้ครูวูดดี้เนี่ยน่าจะโดน

ครับ ที่เอามิสเตอร์สตันต๊อกเนี่ยเข้ามาอยู่ ในองค์กรในในในเข้าการแข่งขันมวยมวยไทยสมัครเล่นครั้งแรก
จากนั้นมาเขาก็ไป ไปร่วมกับอีกฝ่ายให้ให้เกิดมีความแข็งแกร่งขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำงานใต้พลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ที่เป็นคุณลุงผมเนี่ย
ท่านเทียนชัยเคยเป็นประธานของโอลิมปิกประเทศไทย
ผมก็เข้าใจเรื่องเรื่องการทำงานของระบบของโอลิมปิกนี่แหละพังมาเยอะ ก็
ก็เข้าใจว่าก่อนจะเข้าไปอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้นี่เข้าไปได้
ผมเข้าใจปัญหาแล้วคือตอนนี้มันกลายเป็นเอาแบบที่ที่เข้าใจง่ายนะครับคือมันมันเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะครับคือมันมันไม่เห็นด้วย
ซึ่งกันและกันแต่อันนี้ครูวูดดี้ยืนยันว่าที่พูดวันนี้เนี่ย

ถูกต้องครับหลักการนั้นผมไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยว

เขารู้ผมว่าผมเขาเป็นผมเป็นไง

เอาผมมาพูดพูดจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะต้องฟ้องด้วยซ้ำ

มีสองคนมีชื่อของครูวูดดี้กับพลโทนี่แหละอัครชัยนี่แหละ

ผมก็ยังตกใจเอ๊ะว่าผมถึงออกคลิปมาไงออกมาคลิปมาว่ามาแก้ตัวว่า